รถบรรทุกน้ำมันยี่สิบสองล้อ พลิกคว่ำที่ชลบุรีคุณผู้ชมฮะโอ้ ค่ะ
น้ำมันเป็นหมื่นลิตรนองเต็มพื้นไปหมดฮะ
นั่นน่ะโอ้ยจะทำยังไงกันล่ะเนี่ย
คือรถก็ใหญ่นะครับแล้วดูน้ำมันนองถนนเลยดอม
คือกลัวมันจะไปทำให้ผิวถนนมันยิ่งขับยากอะสิ เออ
นี่คือน้ำมันดีเซลครับไหลออกจากถังนะครับ
บนรถบรรทุกน้ำมันยี่สิบสองล้อนองเต็มถนนหมดทุกช่องทางจราจรเลย
รถบรรทุกคันนี้มันพลิกคว่ำฮะแล้วถังน้ำมันแตกเหตุเกิดบนสะพานข้ามถนนสุขุมวิท
ขาเข้ากรุงเทพมหานครหมู่หนึ่งตะบนหนองไม้แดงอำเภอเมืองชนบุรีครับ
เย็นเมื่อวานนี้โอ้โห คือย่ำไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ว่าพอเลยจุดรั่วไปล้อมันจะไม่ลื่นนะ ค่ะ
ยังมีน้ำมันที่ติดล้อลื่นนะครับคุณผู้ชมถ้า ขับผ่านแบบนี้ต้องระวังนะครับ
หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจสพเมืองชนบุรีแล้วก็กู้ภัยไตรคุณธรรม
เข้าตรวจสอบรถบรรทุกน้ำมันยี่สิบสองล้อนะครับของบริษัทแห่งหนึ่ง
พลิกตะแคงซ้ายแบบนี้อยู่ถังน้ำมันแตกน้ำมันไหลออกมาเพียบเลย
เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรครับคุณผู้ชมปิดการจราจรทำให้รถติดสะสมยาวเป็นสิบกิโลเมตรกว่า
นะครับส่วนคนขับรถบรรทุกคือนายอำนวยคงศักดิ์อายุสามสิบเจ็ดปี
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีไปแล้วนะก่อนหน้านี้
เนื่องจากเขาได้รับบาดเจ็บครับ ต่อมานายพิสิทธิ์จันกล้าท่านผู้ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงที่หนึ่ง
ไปที่เกิดเหตุครับท่านชี้แจงบอกว่าไอ้น้ำมันที่ไหลออกมาประมาณหมื่นลิตรเนี่ย
เพราะดีนะเป็นน้ำมันดีเซลมันจึงไม่ติดไฟง่ายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็บล็อกทางเดินน้ำมันให้ไหลลงร่องระบายน้ำแล้วก็ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันแก้ไข
ด้วยการซับน้ำมันก่อนซับซับซับแล้วเดี๋ยวต้องฉีดล้างคราบน้ำมันอืม
ต้องฉีดให้ดีนะต้องฉีดให้ดีโอ้โหไม่งั้นถ้าคราบยังอยู่เนี่ย
มันลื่นนะครับน้ำมันเนี่ย ผม เคยเจอ แล้วพวก คันที่มันขับผ่านไปแล้วอะ เหยียบเหยียบน้ำมันไปแล้วเนาะก็นั่นน่ะสิ
เกิดขับต่อไปแล้วจะไปเบรกข้างหน้ามันจะลื่นอะสิ ผมเคยเจอนะ
นั้นขนาดว่าไม่เยอะนะคุณผู้ชมแต่ว่าพอเหยียบไปปั๊บนะ
พวงมาลัยไม่ต้องพูดถึงครับคุณหมุนได้แต่คุณควบคุมมันไม่ได้
มันแบบนี้เลยนะต้องระวังฮะเรื่องน้ำมันรั่วนะครับ
นี่อาจจะต้องเอาทรายมาซับด้วยนะเนี่ย แต่พี่เบิร์ตมันเยอะมากจน
คือถ้าเกิดมันน้อยเราจะเห็นทรายไง
พอมันเยอะขนาดนี้ ไม่คือต้องซับก่อนไง
มุมนี้นี่คือเหมือนน้ำท่วมเลยนะเมื่อกี้
โอ้โหใครผ่านตรงนี้ระวังหน่อยนะเนี่ย